ไม่ต้องรอคอยนานแล้วไปดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซคันนี้ไป
ติดตามกันเลยเดี๋ยวจะพาไปที่สตูดิโอแจกโชคครับ
นี่คือภาพคาราวานของบาวแดง
ที่ยกทัพนำมอไซค์ลาย limited edition สุดเท่
ไปส่งมอบให้กับผู้โชคดีถึงที่

ปกติก็ดื่มคาราบาลวันละขวดสองขวดครับ
ซื้อร้านข้างๆร้านชำข้างๆเนี่ย
แล้วก็ส่งที่นั่นเลยครับมีกล่องส่งให้อยู่ครับ

ก็ถ้ามีรถจากคาราบาลก็จะได้เอามาทำงานเองเพราะปกติก็ขี่รถรับส่งมา
อย่ารีรอ อย่ารอช้า หากคุณอยากได้มอไซค์แบบนี้ เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดง หรือคันโซคูณสองที่กล่องรับชิ้นส่วน
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ลุ้นโชคไปกับเรา
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

อาการคุณก็ว่าหนักแล้วนะแต่ไม่ต้องห่วงมีคนหนักกว่าคุณ

ไม่ได้ตึงแค่คอแต่ว่าหูตึงด้วยค่ะ

ถ้าลุ้นโชคแบบนี้แล้วก็เราไปร่วมรุ้นโชคในกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
โอ้โห กิจกรรมนี้เป็นไง อืม
เป็นการช่วยคนไทยเพราะว่าเขายืนราคาอยู่ที่สิบบาทเหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าอยากจะช่วยคนไทยในช่วงที่เศรษฐกิจแบบว่า

แต่นี่เครื่องดื่มคาราบาลแดงยังคงที่อยู่ที่สิบบาทจ้า
บอกเลยเนี่ยจับจริงจากจริง

กิจกรรมเขามากมายแล้วสิ่งที่แจกแล้วก็หลายคนพูดถึง

ถ้าอยากได้ไม่ต้องรอเลยนะจ๊ะ
ไปลุ้นดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

ของผู้ที่อาจจะเป็นคนโชคดีในรอบนี้

มาแล้ว โอ้ยใครจะเป็นผู้โชค

ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอีกนิดเดียว ใกล้แล้ว เอ้ ยได้ โอ้ยเฉียดไป นิดเดียว
ได้แล้ว
แสดงความยินดีด้วยครับ
คุณกมลรัฐฮิรันรัตนาธร

ต้องบอกว่ายินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ

ย้ำอีกทีว่ายืนราคาอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้น

ฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองเลย
เขียนบีบส่งแล้วส่งมาได้ตามกล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศจ้า

ส่งเงินเข้ามามากยิ่งส่งมากก็มีสิทธิ์มากค่ะ
การลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะยังสามารถส่งมาร่วมสนุกกันได้นะคะทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองทำให้ถูกกติกาลุ้นเป็นผู้โชคดีกันนะจ๊ะ